ถ้าปล่อยให้หลุดลอดไปได้นะคุณนะ

เพราะมันเป็นแบงค์ดอลลาร์
แต่เป็นแบงค์ดอลลาร์ปลอมทั้งนั้นคุณผู้ชมฮะ
ไปดูหน่อยตำรวจเขาไปควบคุมตัวไปจับกลุ่มได้นะฮะ
คนที่ขนแบงค์ดอลลาร์มันไม่ใช่แบงค์จริงครับ
มันเป็นแบงค์ปลอมแต่พิมพ์เหมือนเป๊ะเลย
แต่พอใส่เครื่องพิสูจน์นะมันไม่กินแบงค์

มันคืนเลยเพราะอะไรเพราะเป็นแบงค์ปลอมทั้งนั้น
คือเจ้าหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสุราธานี
ซึ่งเป็นผู้เสียหายนะได้ใช้เครื่องตรวจสอบธนบัตรปลอมเนี่ย
ธนบัตรหรือว่าแบงค์ดอลลาร์ทั้งหมดตรงนี้เลย
หลังจากที่ตำรวจไปจับกลุ่มผู้ขนถ่ายธนบัตรนี้มาได้นะครับ
โดยมีตัวแทนของเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
ร่วมตรวจสอบด้วยนะเพราะเป็นแบงค์ของชาติของเขาใช่ไหม
ก็ยืนยันว่าโอ้โหแบงค์พวกนี้มันปลอม

แบงค์ปลอมเหล่านี้หลุดออกไปได้
สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจในวงกว้างอย่างมากครับ
และกระทบกับความน่าเชื่อถือของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ
ทีนี้คุณย้อนกลับไปว่านี่แบงค์เหล่านี้ถูกยึดมาได้ยังไง
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสองติดตามจับกลุ่มตัวนายนวัดสิงหวักอายุห้าสิบสี่ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดสุราธานี
ในข้อหามีไว้เพื่อนำออกไว้ซึ่งธนบัตรปลอมนะครับ
โดยจับกลุ่มได้ที่หน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชมบุรีไปตรวจค้นภายในรถเก๋งคุณ
นี่แหละครับพบของกลางธนบัตรดอลลาร์สหรัฐจำนวนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าฉบับ

บวกลบคูณหารตีเป็นสกุลเงินไทยประมาณ สองล้านหกแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ
แต่จริงแบงค์ปลอมเหล่านี้ถ้าตีเป็นมูลค่าคือศูนย์
คือมันไม่มีมูลค่ามันเป็นของปลอมนะครับ
พลตำรวจตรีอาธีรชัยชำนาญหมอผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสองเปิดเผยว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหารับสาภาพ
แบงค์ปลอมดังกล่าวยังได้เคยนำไปขึ้นเงิน
กับธนาคารกสิกรไทยสาขาแม่สอดคุณจำนวน เก้าสิบเก้า ฉบับ
ถามว่าได้เงินมาไหมได้เงินมาด้วย
แสนกว่าบาทนะฮะไปขึ้นเงินเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนนะฮะ
จากนั้นนำเงินเหล่านี้ไปฝากเข้าบัญชีให้กับผู้อื่น
ที่ผ่านมาได้เงินส่วนแบ่งมาแล้วประมาณแสนกว่าบาทนะครับ
โดยแบงค์ปลอมแบงค์ดอลลาร์ปลอมเหล่านี้นะครับ
รับมาจากนายสิริมงคลในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
มีหน้าที่นำเงินไปแลกธนาคารเป็นเงินไทย
เพื่อส่งต่อให้ผู้อื่นต่อไปคุณ
จะได้ส่วนแบ่ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินที่แลกได้

สืบสวนขยายผลแหล่งผลิตแบงค์ดอลลาร์ปลอมอยู่ที่ไหน
เพราะเชื่อว่าอันนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ฉบับที่ยึดได้
มันต้องมีอีกเป็นพันเป็นหมื่นฉบับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะตำรวจเขาทำงานกันอยู่เต็มที่เหมือนกันนะ
โอ้โหนึกว่าบ้านเรามีแบงค์พันธุ์ปลอมแบงค์อะไรปลอมแล้ว